ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะขยับมาใกล้ๆมาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันนะคะวันนี้ราคาของหมูปรับลงแล้วค่ะ มาดูราคาเนื้อสัตว์กันนะคะหมูเนื้อแดงวันนี้ปรับลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะมาดูราคา
ปลากันบ้างปลานิลวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่งค่ะปลาสลิดสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะส่วนปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้ะอะคุณผู้ชมค่ะ